ไปดูกรณีของคุณป๊อกนะฮะคุณป๊อกมากับมากกี้
คือคุณป๊อกเองก็ไม่สบาย นะครับก็ มากกี้เนี่ยก็หอบลูกเนี่ยไปเยี่ยมคุณพ่อถึงขอบเตียงนะครับอยู่โรง พยาบาลเนาะ
หลังจากที่หนุ่มป๊อกนะฮะต้องผ่าตัด
ที่ดีที่สุดก็คือสามเม็ดนี้แต่สองเม็ดเล็กไม่ต้องมา
ทุกวันก็ได้นะลูกแต่ดีกลัว นะหนูเนี่ยจะเอาเชื้อ
โรคกลับไปบ้านด้วย อ่ากับสองเนี่ยจะมาตีหัว อืม
Daddy อ่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอนะบอ กรักที่สุด โ ถ
เม็ดเล็กน่ารักจะเรียก เป็นยารักษา ก็ไม่สบาย

คุณป๊อกเนี่ยไปขับรถก็ไปขับรถไปด้วยกัน
อันนี้คือขออนุญาตเล่านะป๊อกนะพี่ขออนุญาตเล่าอย่างน้อยเนี่ย
จะได้เป็นเป็นอุทาหรณ์ให้กับอีกหลายหลายคน นะ อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ไม่ไม่ไม่รู้ตัว

แล้วก็เหมือนกับเวลาเวลาแบบว่าเอ่อ
เดินอยู่หรือนั่งนั่งอยู่บางทีมันแป๊บขึ้นมาแบบแป๊บขึ้นมาอยู่เหมือนกับคนมาบีบ

ก็พอไปขับรถกันวันที่ขับรถเขาบอกเขาเป็นครั้งหนึ่ง
ตอนไปเดินเดินไปข้างในร้านที่ผมไปร้านกาแฟเนี่ย
เขาบอกเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้เขาจะไปหาคุณหมอ
แล้วก็ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นแกก็ไปหาหมอ
ป๊อกก็ไปหาหมอก็ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย
บอกก็ติดต่อกลับมาบอกว่าพี่ผมเจอปัญหาแล้ว
ไอ้ที่ผมปวดตอนแรกผมก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเส้นเส้นประสาท

อยู่ใต้อยู่อยู่ที่ข้างซ้าย

แต่คือมันมองไม่เห็นด้วยด้วยสายตาปกติ